อบตมหาสนุก

อบตขอปรุง
ทั้งสองทีมครับแข่งขันกันทำอาหารพื้นถิ่นบนโจทย์ของคำว่าที่สุด
เพื่อชิงเงินรางวัลสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
และแน่นอนนะครับ เมนูที่โดดเด่นของเราในวันนี้ก็คือ

ลูกลานที่นี่เขาเรียกลูกลานเชื่อมง่ายๆ
ภาคกลางเราจะรู้จักง่ายๆก็คือลอยแก้ว
เมนูในวันนี้เพื่อดับร้อนของพวกเรากันหน่อยนะครับ
กับเกมที่มีชื่อว่าน้ำแข็งใสลูกลานบาน ตะ ไทย บาน ตะไท
น้ำแข็งใสลูกลานบานตะไทย
ให้ชาวบ้านทั้งสองทีมครับ
ทำลูกลานลอยแก้วใส่ในน้ำแข็งใสให้ได้จำนวนมากที่สุด
ทีมที่ทำได้มากที่สุด
รับเงินสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
ทำให้เยอะที่สุด
ถ้าทำได้รับเงิน หนึ่งหมื่น

มีตะกร้ามีอะไรเรียบร้อย
ต้องไปตามหาเอง ครับต้องไปตามหาลูกลาน
งั้นเราต้องมีสองทีมนะครับผม
ลูกลานี่เราทำแบบอร่อยสุดๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะทำอร่อยสุดๆเลยค่ะ เหรอคือใคร

โดยที่ไม่มีสามีแต่มีลูกอยู่ได้ไหมครับ

ก็ทำงานนี่แหละค่ะ พ่อลูก พ่อลูก อยู่ได้พ่อลูก ออกกำลัง

ดูแบบว่าพูดง่ายๆแต่จริงๆทำยากนะ

นะ มีความสุข อยู่แบบมีความสุข ค่ะ
เคยคิดจะตามไปไหม ตาม
ตามสามีเราไปเคยคิดไหม ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดนะ

อุตส่าห์พูดให้กำลังใจแม่เนี่ย
แต่ทำไมถึงมาจบแบบนี้ได้

ว่าเขาเตรียมตัวกันมาอย่างไรบ้าง

พี่นิ่มมีสามีอย่างเขาไหม

เคยทำมากี่ปีแล้ว

แต่เขาไม่ได้กินกันแบบเป็นล่ำเป็นสรร
เอาออกมาขายเกลื่อนกลาดท้องตลาด

กินพอแบบหายอยากถึง เวลาก็หยุด ครับ ครับ
แล้วก็ปลูก ป่ากัน ต่อไปอ๋อนั่นปลูก ต่อครับ

บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องมาทำกันเยอะแยะ

ไปตามหาลูกลานเชิญด้านหน้าตรงนี้ครับ

ชั่งน้ำหนักตัวเองเวลาที่เราไปยืนอยู่ที่

คงไม่ใช่มั้งคุณลิงคงไม่ใช่หรอกครับ เจ็ด
โลแม่นี่แค่แขนแม่เกินแล้วนะ เอา
ง่ายๆไปหาลูกลานสองกิโลต่อทีม
โดยคุณต๊อกจะได้กล่องปริศนานี้ไป
แต่ข้อแม้ ห้ามเปิดระหว่างทาง ครับ

ถ้าเปิดระหว่างทางก็จะมีโจรมีโจรป่ามา พินาศ

ไม่ได้ คุณต้องไปเปิดกลางป่านู้นเลย ไม่ได้ครับ ได้

กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสิน
ข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่ลูกหลาน
ให้พระอบเดินทางไปกลางลาน
อย่าป่วยการเปิดก่อนนะพวกเธอ

พร้อมแล้วมาครับ

เดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
อ้าวเร็วครับเร็ววิ่งเข้าวิ่งเข้าอย่าทำกล่องปริศนาตกล่ะ
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมชาวบ้านทั้งสองทีมเนี่ย
ซึ่งภารกิจในวันนี้ก็คือการตามหาลูกลานในสวนให้ได้สองกิโลกรัม
แต่ถ้าจะให้ปีนป่ายขึ้นไปเก็บเองเนี่ยเกรงว่าจะร่วงลงมาไม่เป็นท่าล่ะครับ
ทางทีมงานเราจึงได้นำลูกลานใส่ไว้ในตะกร้าสาร
ที่ทำจากใบลานแล้วแขวนเอาไว้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นวิ่งตรงดิ่งเข้าไป
เฮ้ยแม่ยังไม่ทันหาเลยนะเหนื่อยแล้วเหรอเนี่ย
ใจเย็นนะจ๊ะค่อยสอยก็ได้ครับ
ดูสิร่วงกระจายเต็มพื้นไปทั่วสวนแล้วเนี่ย
นั่นพี่ต๊อกของเราแบกกล่องภารกิจปริศนาตามมาถึงสวนต้นลานแล้วล่ะครับ
เอา เอาคุณแม่ มานั่งทำไมตรงนี้
ถามได้แม่เขาก็เป็นลมนะสิเลยต้องมานั่งพักอย่างที่เห็นนี่แหละ
ว่าแต่สิ่งที่อยู่ในกล่องที่พี่ลิงบอกไว้ว่าห้ามเปิดระหว่างทางน่ะมันคืออะไรครับ

ระหว่างทางก็จะมีโจรป่ามา
นี่ลิงเขาฝากไว้ บอกว่าห้ามเปิด
มาถึงสวนแล้วอะเปิดได้เลย
แกะกล่องเลยดีกว่ากล่องปริศนาเผื่อมี เมียหงอาหารกิน
เฮ้ย เจ้าหนังกระติกมาให้เรากินเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันหนังสติ๊กอย่าไปกัดมันครับพี่ต๊อกไม่อร่อยหรอก
ดูดีในซองสีขาวนั่นน่ะ
ภารกิจลับ ยิงหนังสติ๊ก ปลูกป่า

จ้ะ ปลูกป่ายิงลูกลานเข้าป่าแล้วก็ให้มันงอกขึ้นเป็นต้นขึ้นมา เขาว่าไงฮะเนี่ย อ๋อ ภา
ภารกิจลับของพี่ต๊อปที่พี่ลิงฝากไว้นั่นก็คือ
ให้ผลของมันงอกขึ้นมาใหม่
เพื่อไม่ให้ต้นลานศูนย์พันครับแม่สุดยอด
ว่าแต่ดูท่าแม่เขาจะไม่ไหวแล้วล่ะ
งั้นก่อนที่พี่ต๊อกจะไปยิงลูกลานปลูกป่าเนี่ย

แม่มาแล้ว พอถึงสองโลเปล่า เป๊ะ

และตอนนี้ครับทีมสีส้มก็หาลูกลานได้ครบสองกิโลกรัมไปก่อนแล้วล่ะครับ

อุ้ย เฮ้ย ยิงเป็น ไหมครับเนี่ยพี่ โอ้โ ห

เอาใหม่ครับอย่าให้เสียฟอร์ม

ยิงไม่ได้ก็คว่างมันซะดื้ออย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ว่ากันครับว่าแต่ทีมสีฟ้าล่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเนี่ย
เฮ้ยไปไหนให้เล่าอยู่บนหัวแท้

ทีมสีฟ้าเนี่ยอ้าวไหนลองใหม่อีกทีสิ

สองสองสอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สรุปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันฟลุกเหรอเนี่ยปะโถ

เก็บลูกลานได้ครบสองกิโลกรัมแล้วเหมือนกันครับ
งั้นพี่ต๊อกพาแม่แม่ทีมสีฟ้า ไปยิง ลูกลานปลูก ป่ากัน เลย ไปตรง นี้ดีกว่า มีลานยิงให้เราด้วย
วิธีผมเนี่ย ไกลกว่าหนังกระติก มือ นี ก็ เท่ากับ ว่าทั้ง่ ทีมสีส้มและทีมสีฟ้าเนี่ย
ปฏิบัติภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ

มาเป็นไงครับผม โอ้โหยิงกันมันเลยครับ ไม่ได้ยิงกระต่ายนะฮะ

เราจะคืนลานสู่ป่าโดยชาวบ้านเนี่ยหน้าฝนพอดี

เป็นการอนุรักษ์ให้ลานยังคงอยู่กับตำบลบุพรามแห่งนี้ครับ
เยี่ยมมากเลยครับสุด ยอดนะครับผมเริ่มแข่งขันกันเลยครับประจำที่ครับ โอ้โหครับผม
อบตขอปรุงวันนี้กับภารกิจการแข่งขันกันทำน้ำแข็งใสลูกลานบานตะไทย
กติกาก็ง่ายครับ
ทีมไหนเนี่ยเสิร์ฟน้ำแข็งใสลูกลานให้น้องๆที่ยืนเรียงแถวอยู่นี้ได้มากกว่ากัน
ทีมนั้นก็ชนะไปเลยครับแม่

เริ่มเลยครับ เร็วผ่าเลยนะครับ เอาละครับ อ๋อ
ด้านนี้เขาใช้เขียงวางนะครับนั่นเสร็จวางปุ๊บจับโอ้โห
มี ผ่า ผ่าเสร็จผ่าแล้วแคะแคะแล้วล้าง เร็วมากครับ เร็วมากครับ

พาเลาะล้างไปนะครับ
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเริ่มต้นการแข่งขันขึ้นครับ
ทีมสีส้มก็เร่งมือกันผ่านลูกลานกันอย่างรวดเร็ว
ส่วนเจ้าลูกลานเนี่ยมันก็ช่างพายากพาเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ปัญหานี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นกับแม่ทีมสีฟ้าแน่นอน
เพราะอะไรนั่นแหละครับไปชมพร้อมกันเลย
อ่าด้านนี้เอ้า แล้วเฮ้ย อันนี้ บากอ๋อเขาบากไว้ทำให้ลูกมันอยู่ในนี้เหรอ โอ้โหนี่ใช้
ไม่ขยับ ภูมิปัญญา เป็นล็อกครับเป็นล็อก
เออแนวคิด เออเขาเฉาะเฉาะเฉาะไว้ตรงนี้นะ

เออแต่เขียงดิ้นแทนนะครับตอนนี้
เออ เฮ้ยเลาะเร็วมากเลยด้านนี้ใช้ช้อนด้านนั้นใช้มือ

ด้านนี้ใช้ช้อนแงะแคะออกไป ด้านนั้นใช้มือ

แม่แต่ละทีมเนี่ยก็มีเทคนิคในการปอกลูกลานแตกต่างกันไปครับ
อ้าวจะวิธีการไหนก็ได้ขอให้เร็วที่สุดก็พอนะจ๊ะแม่จ๋า
ทำเสร็จมาเลยนะครับทีมสีส้มก็เอามาให้น้องๆทีมสีส้มอยู่ข้างคุณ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

ใกล้เสมอแล้วใกล้เสมอแล้วสีฟ้าเร็วเร็วเร็ว
ไปด่วนไปด่วน แปดเจ็ด หก ห้า เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็ววิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง สามสองหนึ

เราไปนับกันดีกว่าก่อนน้ำแข็งจะละลายเด็กหิวมากแล้ว ครับ

สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สีฟ้าทำไปสิบห้าถ้วยครับ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ
อะไรอะไร สิบเจ็ด

ขอแสดงความยินดีกับแม่แม่ทีมสีส้มด้วยนะครับ
ถึงแม้จะโดนตัดคะแนนไปหนึ่งถ้วย
แต่ก็ยังชนะทีมสีฟ้าไปด้วยคะแนน

เก่งจริงนะจ๊ะแม่เนี่ย

รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

หมื่น เออเอาลงนิดนึงลงนิดนึงเดี๋ยวบังหน้า

อบตขอแรง
อบตมหาสนุก